คือสรุปภาพรวมทั้งหมดต้องการอะไรกันแน่สำหรับการเรียกร้องรอบนี้ค่ะ
คืออุปสรรคของการที่จะ ให้ทุกคนได้แก้ไขปัญหา
ต้องเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่พวกเราอยากแก้ไขปัญหาเนี่ย

เราไม่ได้เข้ามายึดอำนาจฉีกรัฐมนูลแล้วร่างออกมา

เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราต้องการพยายามเรียกร้องคือการแก้ไขในรัฐสภา
พูดกันอย่างมีอารยะในการแก้ไขกฎหมายในรัฐบาล
ให้มันเกิดกระบวนการแก้ไขในใช้กลไกของบ้านเราปกครองโดย
ในเมื่อกลไกบริหารใช้ไม่ได้ก็ใช้กลไกรัฐสภาใช่ไหมครับ
นิติบัญญัติในการแก้ไขกฎหมายเอาปัญหามา
มันควรถูกบรรยัติในรัฐมนูลถูกแก้ไขในรัฐมนูล
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวิถีทางที่ยึดอำนาจออกมาแล้วบอกว่า
นี่คือสิ่งที่ถูกต้องมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นสังคมเราเนี่ย
ต้องรับฟังเสียงของทุกกลุ่มและให้ทุกกลุ่มมีอำนาจในการแก้ไขกฎหมาย
ใช่ไหมครับเพราะว่าเราอยู่ภายใต้กฎหมาย
เราคุยกันเรื่องกฎหมายแล้วบางอย่างกฎหมายมันมีปัญหา
ในเชิงหลักการในเชิงการบังคับใช้เพราะฉะนั้น
เราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ก่อนและให้ทุกภาคส่วนมีโอกาสในการที่
อย่างเช่นเครือข่ายทรัพยากรเขาก็จะกำหนดว่า
แร่นี้เป็นของประชาชนคำถามผมคือว่าข้อเสนอแบบนี้
มันไม่ดีต่อประชาชนตรงไหนใช่ไหมครับ
ยกตัวอย่างเช่นการศึกษาต้องเรียนฟรี รัฐสวัสดิการอะไรต่างที่มันเกิดขึ้น
มันคือสวัสดิการให้ประชาชนอยู่ดีกินดีทั้งนั้น
แต่เราไม่พยายามเอาเจ้าของปัญหาเข้ามาแก้ไขปัญหา
เราเอาใครก็ไม่รู้เข้าไปนั่งแก้ปัญหาแทนแล้วบอกว่าแก้ให้เขา
อันนี้อันนี้มันเป็นลูกต่อเนื่องว่ารัฐบาลนี้มาจากตั้งแต่สมัยรัฐประหารห้าเจ็ดด้วยหรือเปล่า
คือไม่ใช่แค่ว่ารัฐบาลบริหารไม่ได้เรื่องรัฐบาลบริหารแล้วคนยากจนคือมันไม่ใช่แค่นี้
คือมันเป็นลูกต่อเนื่องในห้าปีนั้นถูกไหมคะ
ทีนี้อะเรียนกลับมาค่ะคืออาจจะไม่ใช่ว่าก็เราไม่เดือดร้อน
ทำไมเขาเดือดร้อนอาจจะไม่ใช่แค่นี้เท่าที่ฟังเขานะคะ
เนื้อหาของเขาคืออย่างนี้เชิญค่ะ
คือเมื่อกี้นี้ที่บอกว่า ข้อเรียกร้องไม่ได้รับการตอบสนอง นะครับ
คือรัฐบาลไม่ออกมารับฟังหรือผู้มีอำนาจไม่รับฟังแล้วนำไปแก้ไข

เพราะผมดูว่าไม่มีรัฐบาลไหนที่ออกมารับฟังปัญหาเท่ารัฐบาลนี้
อย่างเช่นแค่ม็อบ ของ เด็กนักเรียนที่ไปประท้วงที่หน้ากระทรวงศึกษา

เคยมีไหมครับที่รัฐมนตรีออกมานั่งพูดจาโต้ตอบกับเด็กนักเรียน
ในประเทศไทยยังไม่เคยมีนะครับ ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวง เจ้ากระทรวงเนี่ยออกมาพบกับม็อบ

ท้ายที่สุดนักเรียนเหล่านั้นทำยังไงกับรัฐมนตรีครับ
นะครับซึ่งผมว่าม็อบยุคนี้
เป็นยุคที่ประชาชนอึดอัดที่สุด
แม้แต่ ม็อบที่อ้างว่าเป็นปัญญาชนเนี่ย
ไปรวมตัวมีบางคนจบต่างประเทศนะ

ซึ่งผมว่าม็อบทุกม็อบอะนะ
จะต้องทำยังไงให้ประชาชนเห็นด้วยกับม็อบด้วยนะ
แต่การหยาบคายหรือมันไม่ใช่เหตุผลที่ควรนำเอามาใช้
ครับเชิญเชิญคุณเกื้อต่อค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ผมมองว่า ยุคนี้รัฐบาลรับฟังปัญหาแล้ว
แล้วก็กำลังดำเนินการแก้ไขอยู่

ทีนี้นอกเหนือจากเราพูดตัวอย่างของกระทรวงศึกษาธิการ
งั้นเอาประเด็นที่ไผ่พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็คือประเด็นว่ามันมีน้ำหนักมากแค่ไหน
สำหรับคนที่มองต่างว่าในเมื่อประยุทธ์ณ

แล้วก็เขียนกติกาแล้วก็เข้ามา
จากการเลือกตั้งที่ใช้รัฐธรรมนูล

ถ้าเขาเรียกร้องบอกว่าก็มันเป็นลูกต่อเนื่องไง

ผมมองว่า รัฐธรรมนูญนี้อย่างแรกเลย
ก็คือเดี๋ยวก็จะบอกว่าพูดแล้วก็
แผ่นเสียงตัวกล้องว่าประชาชน
ประชาชนลงประชามติ

ซึ่งซึ่งผมนี่แหละเป็นคนเห็นชอบด้วย
แล้วก็กลุ่มที่ไม่เห็นชอบ

มีการลนลงให้โหวตคว่ำไม่รับร่าง

หรือแม้แต่ไปสร้างกรณีเรื่องเอ่อว่า
ออกไป ลนรงค์แล้วโดน คุกคาม

ที่ทำให้คนทั้งสังคมทั้งประเทศเนี่ย
หันมามองว่าพวกที่ถูกคุกคามนั่นคืออะไร
เขาก็ไปสร้างข่าวลงในสื่อโซเชียล
แล้วก็ลงในสื่อในในกลุ่มของตัวเองมากมาย
ทำให้มีการประชาสัมพันธ์ไปอย่างมากมายแล้วว่า

ซึ่งมันเพียงพอแล้วครับที่เป็นการกระจายข่าวให้ประชาชนทราบว่า
ไม่ควรรับร่างเพราะอะไร
มันยิ่งเป็นมันยิ่งทำให้คนรับรู้แล้วว่ามีการ ต่อต้าน

แต่ประชาชนก็ยังรับร่าง

งั้นคุณตอบตกร่องอีกสักคนได้ไหมคะ
ประชามติเนี่ยผมติดคุกเพราะรณรงค์ไม่รับร่าง
เราพูดถึงเรื่องเนื้อหาในรัฐธรรมนูล
พูดถึงมาตราต่างหมวดต่างในรัฐมนูล

สิทธิตามรัฐมนูลห้าสิบหายไปเพราะว่า

ปัญหาเรื่องนี้มันอยู่ที่คอนเซ็ปต์ในการมองใช่ไหมครับ

คนรณรงค์ก็ลนไปใช่ไหมเราพูดเรื่องกลไกสวว่าว่ามันจะมีปัญหาตั้งแต่ปีห้าเก้า

ไม่อาจสามารถยอมรับได้ว่ารัฐมนูลฉบับนี้มันแฟร์
เพราะกระบวนการที่มาอย่างผมเองเนี่ยโดนคดีพรกรเนี่ยสุดท้ายแล้วศาลตัดสินไม่ผิด
แล้วหนึ่งเสียงที่หายไปมันไม่มีความหมายหรอกครับ